มาต่อกันที่ข่าวแพนเค้กเขมมะนิดกันบ้างดีกว่า
บอกเลยว่าพักหลังมาเนี่ย
เพราะว่าหลังมาเนี่ยเธอค่อนข้างจะจริงจัง
รับงานละครแบบเต็มตัวเลยทีเดียวมากขึ้นนะคะ
แต่ด้วยความว่าเธอแจ้งเกิดมาในวงการบันเทิง
ด้วยตำแหน่งไทยซุปเปอร์โมเดลคอนเทสนะคะ

จะให้นักแสดงสาวแพนเค้กเขมมะนิดลงจากรันเว

เพราะว่าเป็นอาชีพที่เธอรักนั่นเองค่ะ

มันคือสิ่งที่เรามีความสุขมากเวลาที่เราได้ทำ
จริงเราก็ทำมาตลอดแต่ว่าอาจจะแบบว่ามากน้อย

อาจจะเห็นเราในบทบาทอื่นมากกว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ

การเดินแบบหรือสิ่งที่เรารักเนี่ยมากยิ่งขึ้นอย่างนี้ค่ะ
เรียกได้ว่าจะกลับมาทวงแชมป์

ช่วงนี้อากาศกำลังดีในการที่จะสลัดเสื้อผ้านะคุณ

จะมีอะไรให้ลุ้นบ้างหรือเปล่าสำหรับสาวแพนเค้กนะครับ
ถ่ายแบบขึ้นปกนิตยสารอะไรแบบนี้บ้างนะครับ
ก็คงต้องนับแกะรอกันต่อไป
เพราะเธอบอกเลยว่ายังไม่พร้อมค่ะ
ตอนนี้ก็กำลังสัญหาชุดว่ายน้ำสวยมาใส่
มีติดต่อมาแน่นอนแหละแต่เรายังไม่ใจอ่อน
ก็จริงก็มีบ้างแล้วแต่คอนเซ็ปต์มากกว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ

คือปกมันอยู่นานอะใช่ไหม
มัน ต้องเป๊ะหน่อย ต้องเป๊ะอะไรอย่างนี้ค่ะเราก็ต้องดูแลตัวเองแต่ก็ถ้าเป็นโอกาสที่ดีเราก็ยินดีมากๆค่ะ
ก็ยังไม่พร้อมที่จะถ่ายแต่จริงแล้วแพนเค้กก็หุ่นดีมากแล้วนะ